คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่หน้าโรงพยาบาลบัวใหญ่ที่นครราชศรีมาหน่อยนะฮะ
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยมีวัยรุ่นเขาก่อเหตุทะเลาะวิวาสกันที่งานถนนคนเดินแห่งหนึ่ง

ไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลถูกส่งตัวไปที่นั่นอีกฝั่งหนึ่งตามมาไม่เข้าไปถึงด้านใน
แต่ว่าอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลแต่เสียงเบิ้ลเครื่องรถเสียงระบงระเบิดเสียงตะโกน
เรียกให้อีกฝั่งเนี่ยออกมาเนี่ยโอ้โหดังลั่นไปหมดเลยนะฮะ
เดี๋ยวมาอย่างในโรงพยาบาลกันนี่
ดูสิฮะ นี่โรงพยาบาลนะครับมีเสียงระเบิดปุ้งเลยเห็นไหม อืม เนี่ยฟังเสียงน่าตกใจจริงๆค่ะ ค่ะ
คือเอาละหลายเหตุการณ์เนี่ยบุกไปเอาเรื่องกันถึงขั้นในโรงพยาบาลในตัวอาคารนะ

ผู้ป่งผู้ป่วยเขาล่ะไหนจะชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นอีกนะครับท่านผู้ชมครับ

ก่อนที่ตำรวจจะมานะฮะไอ้พวกนี้ก็เลยแยกย้ายสลายตัวกันไป
มีปลาขวดด้วย คือมาเอาเรื่องคู่อริที่เขาถูกส่งตัวไปอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน
ตะโกนท้าทายให้เขาออกมา เบิ้ลเครื่องรถเรียกด้วย
ปลาระเบิดปลาขวดด้วย แม่สุดท้ายพอตำรวจมาไอ้พวกนี้ไม่ยอมรอ
หนีไปเลย ไม่ยอมรอแม่
เหตุการณ์นี้มันต่อเนื่องมาจากช่วงประมาณสี่ทุ่มนะฮะ
ทุ่มเมื่อวานนี้อันนี้ที่หน้าโรงพยาบาลที่ตำรวจมาแล้วนะฮะ
แต่สี่ทุ่มก่อนจะเจอกันที่โรงพยาบาลเนี่ยสพบัวใหญ่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีวัยรุ่นเนี่ย
ทะเลาะวิวาดกันในงานนี้ นี่คืองานถนนคนเดินนะฮะ
มีวงดนตรีหมอลำชื่อดังมาแสดงวงน้องใหม่เมืองชุมแพร
วัยรุ่นมากันเยอะเลย แล้วก็นี่ฮะตามสูตรเลยฮะ
กระทบกระทั่งกันงานเลิกก็เนี่ยครับ
ตามมาเอาเรื่องกันข้างนอกจนมีฝั่งนึงเนี่ยบาดเจ็บ
เพราะตรงในงานนี่มีการเครื่องระเบิดกันด้วยนะฮะ

นี่มีคนเจ็บไปห้าคน
ชาวโบ้งชาวบ้านนี่ก็โดนลูกหลงไปด้วย
กู้ภัยกับตำรวจเข้ามาเขาก็เลยพานำตัวส่งโรงพยาบาลบัวใหญ่
ดูคลิปเหตุการณ์ที่งานหน่อยที่งานถนนคนเดินนะครับ
แล้วพอคนเจ็บห้าคนคู่กรณีถูกส่งไปโรงพยาบาลบัวใหญ่

เสียงระเบิดเสียงเบิ้ลเครื่องรถนี่แหม่

ท่านผู้ชมครับคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นี่คือจุดเกิดเหตุหน้าโรงพยาบาลบัวใหญ่นะฮะ

คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนนี้วัยรุ่นมีเรื่องกันเนี่ยประมาณสามสิบกว่าคนได้
ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกันด้วยปลาระเบิดใส่กันด้วย
แต่ไม่กล้าออกมาดูกันนะ
รู้แค่ว่ามีวัยรุ่นสักสิบคนนะอายุสิบห้า

แล้วกลุ่มคู่อริดักรออยู่หน้าโรงพยาบาล
ท้าทายให้อีกฝั่งหนึ่งออกมา
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ยอมออกมาหลบอยู่ในโรงพยาบาล
สิบกว่าสิบห้าไม่ไม่ถึงยี่สิบหรอก

ก็เห็นมันวิ่งขึ้นไปบนโรงพยาบาลเลย เขา

มันวิ่งขึ้นไปบนโรงพยาบาลกลุ่มนึงอะที่ขึ้นไปข้างบนประมาณยังเด็กอยู่สิบ
กว่าสิบห้าไม่ไม่ถึงยี่สิบหรอกสิบขึ้นไปแล้วเด็กที่ตามมาก็ประมาณวิทยาลัยประมาณนี้แหละ
น้ำมันท้าทายอยู่ข้างล่าง เขาท้าทายอะไร
มึงลงมาอะไรประมาณนี้แหละ มึงลงมาเลยมึงลงมา
แม่ค้าที่ขายของอยู่ที่ทางเข้าถนนคนเดินนะฮะจุดที่มีเรื่องตรงจุดแรกเนี่ยตรงนี้นะครับ
คุณสุวาลินบอกว่าช่วงสี่ทุ่มเมื่อวานความจริงงานกำลังจะเลิก
วัยรุ่นเนี่ยออกมาจากในงานมาตีกันที่หน้าทางเข้าปลาระเบิดหลายลูกด้วย
สะเก็ดระเบิดไปโดนรถยนต์ของคนที่มาเที่ยวงานด้วยพังเสียหายด้วย
ตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลนะครับทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีใครเนี่ยบุกเข้ามาในโรงพยาบาลนะฮะ จึงไม่มีทรัพย์สินเสียหายไป
ส่วนคนเจ็บที่ถูกส่งตัวมาที่ห้องฉุกเฉินบอกว่าไม่มีไม่รู้จัก
และไม่มีเรื่องกับกลุ่มผู้ที่มาก่อเหตุนะ ค่ะ
ตอนนั้นกำลังจะกลับบ้านกันที่งานถนนคนเดินแล้วเห็นเขาวิ่งไล่กัน
แล้วไอ้กลุ่มที่ถูกวิ่งไล่เนี่ยมันวิ่งมาทางกลุ่มคนเจ็บ
กลุ่มที่ไล่ตามมาเลยเข้าใจผิดคิดว่าพวกคนเจ็บเนี่ย
คือกลุ่มที่มีเรื่องด้วยก็เลยถูกฟันถูกแทงเข้าไป
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไอ้พวกนี้ยังมาดักอยู่หน้าโรงพยาบาลอีก
เดินออกมาจากบึงครับแล้วที่นี่เขาไล่ตีกันครับ
แล้วผมอยู่ในกลุ่มนั้นพอดีครับ กลุ่มที่ว่าเขาไล่ตีกันมา
แล้วทีนี้ผมเลยโดนลูกหลงไปครับพ่อมเดินอยู่ กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ
หนูเห็นขับมาวนวนรอบนึงแล้วก็โยน แล้วมันขับโยนไปโยนมาสองสามรอบ
แล้วทีนี้ เดินเขากลุ่มวัยรุ่นเดินเข้ามา แล้วถือมีด
ใส่หมวกหนูไม่เห็นใบหน้าแต่เขาใส่หมวกกันน็อกเข้ามา
ช่วงนั้นระเบิดประทัดเยอะเยอะอยู่ค่ะแล้วก็มีดด้วย
ก็มีแต่คนกลัวมีคนวิ่งหนี
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ฝั่งท้องที่สพบัวใหญ่สพบัวใหญ่บอกว่าตรวจสอบแล้วนะฮะ
มีคลิปหลักฐานต่างเนี่ยรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุแล้ว
เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นมาจากฝั่งบัวลาย
เดี๋ยวจะประสานทางสพบัวลายเนี่ยให้ไล่ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอ้โหนี่ฮะ ต่างถิ่นมาเที่ยวงาน
คุณผู้ชมบอกว่าฟังข่าวแบบนี้จนแหมมันจะกลายเป็นสูตรสำเร็จของวัยรุ่นไทยไปซะแล้ว
ไม่อยากให้เป็นสูตรสำเร็จไม่อยากจะให้ทำตามกันลอกเลียนแบบกัน
ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ตามให้เร็วอะใช่ไหมแล้วก็ลงโทษให้เห็นแบบจริงจัง
เดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่มีจังหวัดไหนกล้าจัดงานดีงานบุญงานลื่นเริงอะไรกันละ